การโควิดมีสาวลบบุรีคนหนึ่งแกอยู่กรุงเทพ

ปรากฏว่าระหว่างมาจากกรุงเทพต้องไปกักตัวที่ลบบุรีฮะ
การกักตัวกลายเป็นการกักตัวสุดหลอนไม่รู้จะกลัวอะไรก่อนดี
ความมืดกลัวผีหรือว่าพี่ตุ๊กแก่
เลือกไม่ถูกเลย ไม่รู้ใช้คำว่ากู เออ

ระหว่างผีความมืดหรือว่าตั๊กแก่เมื่อสักครู่

น้องกี้เป็นชาวลบบุรีตั้งแต่กำเนิด

การกักตัวเข้าใจได้ตามกติกามารยาทสากลฮะ
แต่พอกักตัวโอ้โหดูสถานที่ดิ
น่ากลัวตั้งแต่กลางวันแล้ว กลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้น่ากลัว
กลางคืนจะขนาดไหนอย่าได้ถามเลย
อยู่มากี่วันอยู่จนครบคอร์สเขาอะ

ครบไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่กว่าจะผ่านไปแต่ละคืนได้
หัวใจแทบสุดจริงและเข่าแทบหลุดเลย
ซุดลงกับพื้นเลยหัวใจจะหยุดเต้นแล้ว
เพราะว่ามาเจอความมืดเจอความหลอน
ถ้าใครเคยเล่นเกมล่าผีหนีผีไอ้ Home Sweet Home อะ

ไม่รู้ว่าไอ้แว๊บไปน่ะใช่คนหรือเปล่า

อยู่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอะไรน้องมาบอกพี่เลย
แต่ถึงเวลาจริงโอ้โหมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า

ตุ๊กแกร้องตุ๊กแก่สาวคนนี้ก็ร้องลั่นเลย

เดินมาหาสักคนเดียวเดี๋ยวฟังจากคุณคุณกี้ครับ
วินาทีแรกที่เดินจากหน้าค่ายเข้าไปถึงห้องอะ
คือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุ้งปลั๊กไฟหรือว่าอะไร
ก็คือหนูต้องเดินหาเอง
แล้วพอดึกมาเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องกางมุ้งแล้วอะ

พอวินาทีที่มันจะกางมุ้งเสร็จปุ๊บ
ตุ๊กแกเป็นแขกรายแรกที่ออกมาทักทาย
ก็คือวิ่งอ้าปากวิ่งมาทางเรา

ก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเดินบนหลังคา
ที่แบบเป็นเสียงเท้าเหมือนเหยียบพื้นไม้อะ
แล้วทีเนี้ยคือนี่ก็กรี๊ดอีกทีนึง
แต่กรี๊ดไปสองรอบแล้วก็ไม่มีแบบคนเฝ้าออกมาช่วย
ก็เลยรู้สึกแค่ว่า ถ้าต่อให้ไม่ใช่เรื่องผี

ให้เราจะร้องขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีใครมาช่วยก็เลยรู้สึกแบบไม่ปลอด

คือความหลอนความกลัวเรื่องผีเข้าใจได้หมดฮะ

หากมีคนคิดมิร้ายไม่ดี

โผล่มาตรงนี้ขนาดกรี๊ดไปสองสามรอบ

จะเป็นศูนย์กักจะเป็นจุดกักจะเป็นหมู่บ้านกัก

อยู่ดีกักตัวโยนเข้าไปในบ้านบ้านที่ดูสยดสยองแบบนี้
ไม่รู้แหละแต่ความอันตรายเนี่ยมันอันนี้ไม่มีอยู่จริงนะฮะ